เสี่ยแป้ง นะฮะจนถึงตอนนี้ครับคือเจ้าหน้าที่เนี่ยสองร้อยกว่านายแล้วนะ ในการไล่ล่านะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยยังคงหลบหนีและเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่ายังอยู่ในพื้นที่นะครับไป ดูความคืบหน้าล่าสุดกันหน่อยคุณผู้ชมครับการไล่ล่าตัวเสี่ยแป้งเนี่ยนะครับนักโทษที่หนีออกไปจนถึงวันนี้เนี่ยสิบเก้าวัค่ะ อืม ค่ะ นแล้วเนี่ยนะครับ ก็ชุดปฏิบัติการพิเศษแดนไทยห้าสิบสี่ตำรวจภูธรภาคเก้าติดตามอยู่นะครับบนเทือกเขา
ทางที่เป็นที่หลบซ่อนตัวจากพื้นดินด้านล่างไปเนี่ย สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดหนุมานศรีตรังกองกำกับการตำรวจสืบสวนภูธร
จังหวัดตรังและชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรภาคเก้าครับกว่าสิบนาย
พร้อมอาวุธครบมือนะครับขี่มอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นไปยังชุมชนบ้านตระ
แล้วก็เดินเท้าต่อไปยังจุดที่มีการปะทะครับ
ในการร่วมสนับสนุนกับชุดแดนไทยห้าสิบสี่และหานุมานกองปราบ
ที่ขึ้นไปติดตามตัวเสียแป้งก่อนหน้านี้
ภาคพื้นดินครับ บนถนนสายหาดเลากะช่อง
หน้าโรงเรียนบ้านหาเหลาอำเภอปะเหลียนนะครับ
กำลังตำรวจในสังกัดจังหวัดตรังเนี่ยสลับผลัดเปลี่ยนครับ
ตั้งจุดตรวจจุดสกัดรถที่สัญจรไปมาทุกคันนะครับ
ตรวจทุกคันจริงนะและเข้มตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
เพราะว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการล่าตัวเสียแป้ง
ถ้าเกิดว่าย้อนกลับมายังภาคพื้นดินจุดปะทะเมื่อวานนี้ครับ
อยู่ที่กระท่อมหลังสุดท้ายของชุมชนบ้านตระนะครับ
ที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์พบแหล่งกำเนิดไฟฟ้า
อาวุธปืนสงครามครบมือนะครับเป็นป่ารกทึบทางคดเคี้ยว
ไม่มีถนนนะครับอีกทั้งชุมชนดังกล่าวไม่มีไฟไม่มีน้ำ
หรือสิ่งอำนวยความสะดวกนี่คือหนีไปกบดานของจริง นะครับปลีกวิเวกไปเลยครับ อยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
ทางรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับบอกว่า
เสียแป้งเตรียมการล่วงหน้าในการหลบหนีเป็นอย่างดีนะครับ
มีอาวุธปืน สิ่งอำนวยความสะดวกที่สำคัญครับเอาหมาไปด้วย
มีหมาที่ใช้เป็นตัวส่งสัญญาณเห่าเตือนครับถ้าเกิดว่ามีตำรวจหรือว่าบุคคลแปลกหน้าเข้าใกล้จุดที่ซ่อนตัวนะครับ
ขณะที่ภาพรวมตำรวจจากจังหวัดพัทลุงสตูลตรังและก็กองปราบครับ สองร้อยนาย
โดยประมาณเนี่ยมีการปิดล้อมบนเทือกเขาบรรทัศน์ที่หมู่บ้านตระนะครับในพื้นที่อำเภอปะเหลียน
รอยต่อของจังหวัดพัทธลุงแบ่งกำลังออกเป็นสองชุด
ชุดแรกประมาณห้าสิบนายโอบล้อมอยู่ด้านบนกำลังที่เหลือครับกว่าร้อยนายเนี่ย
ปฏิบัติการอยู่ด้านล่างพร้อมเป็นกำลังเสริมในทันทีหากมีการปะทะกันระหว่าง
เจ้าหน้าที่กับเสียแป้งเกิดขึ้นอีกครั้ง
รวมทั้งการจับกลุ่มตัวนะฮะคุณผู้ชมคือมันมีกระแสข่าวด้วยนะ
เสียแป้งอาจจะบาดเจ็บด้วยแล้วถ้าอยู่แบบไม่มีน้ำไฟ

ยังไม่ได้ตัวนะคะติดตามกันต่อนะคะ
สำหรับการติดตามไล่ล่าเสียแป้งนะคะที่หลบหนีการจับกุมค่ะ ครับ